ได้เวลาของสีสันไทยรัฐจอบประเด็นแล้วนะครับ
คืนนี้เรามีเรื่องราวของความรักในรูปแบบต่างๆมาฝากครับ เริ่มกันที่ความรักของหนุ่มสาว เอ้ย ความรักของผู้เฒ่า ที่นานวันเข้า ความรักยิ่งสวยสดงดงาม น่ารักสมวัย เล่นผัดกันป้อนผัดกันกินแบบนี้
ส่วนคลิปนี้คือรักแท้เพราะแม่เป็นได้ทุกอย่างของลูกแม้กระทั่งยอดนักมายากล
นี่เป็นเรื่องราวของบรรดาคนรักสุขภาพ
ว่าแต่จนถึงบัดนี้ไอ้กระผมก็เพิ่งทราบว่าลู่วิ่งสามารถทำกิจกรรมอย่างอื่นได้อีกตั้งมากมาย

ยาฮู
ปิดท้ายด้วยคลิปที่ต้องบอกว่าเงินอย่างเดียวจ้างให้ก็ไม่ทำ
มันต้องมีความรักในอาชีพของตน
จึงเกิดกลุ่มคนที่ยอมสุ่มเสี่ยงเพื่องานที่รัก

จากรักงานที่ทำแล้วพี่ช่วยรักชีวิตของตัวเอง
ด้วยการเสาะหาอุปกรณ์ที่พอจะป้องกันและผ่อนหนักเป็นเบา
หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
วู้ฮู้